สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พฤหัสบดีที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุขณะที่รถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกปุ๋ย
จะไปส่งที่นครปฐมกำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันข้างทางนะครับ
แต่ว่ามองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่มาทางด้านซ้าย
ก็เลยเฉียวชนล้มลงแล้วก็ลากเข้าไปในซอย
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพสามโคกเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนวงแหวนตะวันตกช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบ
ตะบนบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สีดำล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ใกล้กันพบศพนายเมธีนิยะอายุ ยี่สิบหก ปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตและมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ถูกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ส่วนรถพ่วง สิบแปด ล้อคู่กรณีจอดห่างออกไปไม่ไกลนัก
จากการตรวจสอบพบว่าล้อหน้ามีร่องรอยถูกเฉียวชน
ทันทีที่แม่ของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ถึงกับเป็นลมล้มหมดสติในอ้อมกอดของสามีที่สูญเสียลูกชายไป
กู้ภัยต้องช่วยกันประถมพยาบาล

กำลังบรรทุกปุ๋ยไปส่งที่จังหวัดนครปฐมด้วยความเร็ว

แต่มองไม่เห็นว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจากด้านซ้าย
เฉียวชนจนล้มลงแล้วลากเข้าไปในซอยข้างทาง
อีกเหตุการณ์ที่หวิดเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
เมื่อกล้องหน้ารถบันทึกภาพรถรับส่งนักเรียน

แต่เมื่อมาถึงแยกกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

รถรับส่งนักเรียนคันนี้กลับเร่งเครื่อง

เป็นจังหวะเดียวกับที่รถจากด้านซ้ายได้รับสัญญาณไฟเขียว
คนขับรถรับส่งนักเรียนต้องหักหลบกระทันหัน

หนึ่งในเด็กนักเรียนที่โดยสารมากับรถรับส่งคันดังกล่าวเล่าว่า
ขณะเกิดเหตุมีเด็กนักเรียนอยู่บนรถเกือบสามสิบชีวิต
ซึ่งคนขับได้เร่งเครื่องเพื่อให้ผ่านแยกไฟแดง
และรู้สึกตกใจกลัวหลังพบว่ารถสะบัดไปมา
ต่อมานายเบงแสงมนต์อายุห้าสิบเอ็ดปี

ออกมาขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และชี้แจงว่าเป็นเหตุสุดวิสัย

โชคดีที่รถไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ถนนมันก็โล่งอยู่พอดีให้มันรอดครับ ไฟแดงนานยัง
มันก็มันมันมันจะแดงแล้วล่ะมันแดงแล้วล่ะ
ผมมานะครับผมก็ว่าครับ ผมก็ยอมรับผิดครับ
ผมขอโทษ สื่อมวลชนทุก คนเลยครับผมครับ
ผมครับครับครับผมผมผมขอโทษมากเลยครับผม
ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกเลยครับ
ขณะที่ขนส่งปลาจีนบุรีห้ามใช้รถคันดังกล่าว
พร้อมกับเปรียบเทียบปรับ ห้าพัน บาท และพักใช้ใบอนุญาต
ขณะเดียวกันสุ่มตรวจสภาพรถรับส่งนักเรียนทุกคัน
จึงเปรียบเทียบปรับคันละ หนึ่งพัน บาท